ก็คงจะโฟกัสกันที่เรื่องราวของผลการแข่งขันฟุตบอลเป็นหลักโดยเฉพาะศึกอาเซียนคัพ
ซึ่งทีมไทยนั้นลงสนามเป็นนัดที่สองแล้วก็เล่นในบ้านต่อเนื่องเอาชนะอินโดนีเซียได้นะครับ
ขาดลอยแม้ว่าจะเสียสมาธิในช่วงท้ายแล้วก็เสียประตูเพิ่มก็ตามครับ
เกมที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับทีมชาติไทยลงเล่น ไปแล้วหนึ่งเกมที่นี่ครับ
เอาชนะตีมอลไป เจ็ดศูนย์ ค่ะที่อินโดนีเซียเนี่ย เล่นสองนัดนะครับชนะหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่ง
มาช็อกเจ้าบ้านก่อนนะครับอินโดขึ้นนำจากลูกยิงจังหวะนี้ครับของทาง ซูฟิอันดี้นะครับ
นาที ยี่สิบเก้า เรารับต่ำไปหน่อยครับหลังจากนั้นก็ มาบุกนะครับแล้วได้ประตูตีเสมอจากลูก set play ครับ
เตะมุมโดยกรกฎวิริยะรวมสิริปั่นเข้าไปเลยครับ อีกเก้านาทีต่อมาประตูงงเลยครับ ลงอกกับประตูนี้แล้วก็มาได้ลูกส้มหล่นครับ
จังหวะบอลชนเสาแล้วก็ไปโดนกองหลังของอินโดนีเซีย มาเข้าทางพรรษาเหมิบูลยิงโล่งๆเข้าไป สองหนึ่ง ครับครึ่งแรกไทยนำจากนั้นครึ่งหลังครับนาทีหกสิบห้า
พลิกบอลสวยครับอดิศักดิ์เลือกขวายิง
ปกเกล้าอนันต์ครับยกลูกนี้จากการจ่ายของสรวัตรนะครับนาทีเจ็ดสิบสี่นำห่างสี่ต่อหนึ่ง
ตีตื้น สองต่อ สี่ จากลูกโหม่งของฟารุดดิน อาริยันโตนาที แปดสิบเก้า
ก็เป็นไทยชนะไปนะครับ สี่ต่อสอง เก็บหกคะแนนเต็มจากสองนัด
ไปดูฟอร์มของฟิลิปปินส์ครับคู่แข่งของไทยนัดต่อไป
นัดที่สองครับพบกับติมอลเลสเต้ที่แพ้มาสองนัด
เกมนี้เตะกันที่กรุงกุลาลัมเปอร์ของมาเลเซียนะครับ
เล่นไป ยี่สิบเจ็ด นาทีครับฟิลยังฮัสแบนอดีตเยาวชนของเชลซี
ยิงให้กับฟิลิปปินส์นำหนึ่งศูนย์แล้วก็อีกหกนาทีถัดมาครับ
มาตินสตูเบิลยิงไกลครับเสียเสาสองให้กับฟิลิปปินส์นำสองศูนย์
ครึ่งหลังคาลอสครับ คาลอส เดอร์เมอร์ก้านะครับ
ทำประตูให้กับดีอาสกาว ทิ้งห่าง
ตีมอร์ก็ไม่ยอมแพ้นะครับนาทีเจ็ดสิบสามพวกเขาก็ได้ประตูตีตื้นขึ้นมา
จากจุดโทษของนาธาเนียลไรส์ ก่อนที่อีกสองนาทีถัดมาครับ
เจ้าเปโดรครับจะยิงให้กับตีมอร์มีความหวังไล่มาเป็นสองต่อสามครับ
ก็ทำเป็นเล่นไปนะครับตีมอลก็ดีขึ้นเรื่อยครับ
แต่ก็ดีที่สุดได้เท่านี้นะครับจบเกมฟิลิปปินส์เก็บหกคะแนนเต็มชนะไปครับ สามสอง
เก็บหกแต้มเต็มเท่ากับไทยจากสองนัดนะครับส่วนติมอร์นั้นยังไม่มีคะแนน
ช่วงกลางสัปดาห์นี้ฟิลิปปินส์จะเจอกับไทยครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
เยือนเกมแรกของเรานะครับแล้วก็ สิงคโปร์จะพบกับติมอร์เลสเต้
ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาทีเช่นเดียวกันครับ